เอาล่ะเรื่องของการเดินทางนะครับ
ใช้บ่อยครับเวลาไปต่างจังหวัด นะฮะ

ใช่ระบบแมนนวลดีกว่า
ผู้หญิงคนนี้ขับรถมาต่างถิ่นครับแล้วก็ดีใจไปเจอตำรวจโอ้โหคงจะถามทางกันรู้เรื่องนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอเปิดกระจกลงมาปุ๊บนะครับคุณตำรวจคะ
คือจะถามทางไปทางไหนนะฮะ คุณตำรวจบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ ลองฟังดูครับ

คุณตำรวจหนูหลงจอดก่อน เร็วดีมันพามานี่ มันไปไหนอะ คุณตำรวจมันก็หลงเหมือนกัน
คุณตำรวจหลงเหมือนกันนะหนูถ่ายคลิปอยู่แล้วเดี๋ยว หนูจะไปสนามซ้อมอยู่ตรงไหนอะคะ

เออ เออ ผมก็หลง
น้องก็หลงพี่ก็หลงครับหลงกันทั้งประชาชนทั้งคุณตำรวจนะฮะข่าวนี้

มาครับจะไปสนามกอล์ฟย่านมีนบุรีแล้วก็ขับรถหลงไปไม่ถูกคิดว่าโอ้โหเจอตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวนี้พอดี
รีบลดกระจกลงเลยถามทางตำรวจต้องรู้เส้นทางแน่นอนแต่ปรากฏว่าพี่ตำรวจก็หลงเหมือนกันครับ
พี่ตำรวจบอกว่าผมจะไปซอยประชาร่วมใจผมก็หลงเหมือนกันแล้วก็พากันขำทั้งรถนะฮะ
แต่ที่น่ารักอย่างหนึ่งก็คือพอสาวๆได้ยินสำเนียงเสียงพูดของพี่ตำรวจแล้วเนี่ยมันทอง

หลงมาเจอ กันอีกนะฮะเออ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจกัน ค่ะ ใช่ฮะหลงเหมือนกันด้วย ต่างคนต่างกลับรถครับแยกย้ายกันไปหาจุดเริ่มต้นนะฮะไม่ได้ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะหลงไปทั้งคู่ไป

นะฮะ ไปถามคนข้างหน้าดูนะครับย้อน

คือมันต้องดูท่าทางว่าเขาน่าจะเป็นคนแถวนี้

ทะเบียนรถก่อนว่าทะเบียน รถจังหวัดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ค่ะ อ่า

สองหนุ่มเขาปากหมุดว่าจะไปภูนวิลล่านะคะ

แต่นี่คุณผู้ชม ท่านมาถึงแล้ว
นั่นเหรอวะนั่นเหรอคะภูวิลล่า

ขำอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
จี พี เอส เออพูลวิลล่าครับ นี่คุณมาถึงแล้วนะครับ ดูครับ มาไม่ผิดครับ มาตามดูครับ วิลล่าอะไรเนี่ย ครับพูลวิลล่าครับ เผาศพได้ด้วยครับ คุณผู้ชม เจ้าของคลิปตั้งคำถาม
พูลวิลล่าเผาศพได้ด้วยแหละครับ
ปักหมุดภูวิล่าแต่พามาที่เมนที่วัดเนี่ย
แล้วคุณเห็นไหมเขาโฟกัสไปที่สองจุด

ชาวเน็ตบอกว่าปักหมุดผิดหรือเปล่า อืม
ในการนำทางคำถามคือคุณไปอัปเดตซอฟต์แวร์บ้างหรือเปล่า
แอปพลิเคชันเนี่ยบางทีมันต้องอัปเดตอย่างที่ปุ้ยบอก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าปุ้ยเคยโดนพี่เบิร์ต
คือรถเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วนะคะ
อัปเดตซอฟต์แวร์เลยยังเป็นข้อมูลเดิม

เขาบอกว่าเป็นเรื่องขำนะสร้างเสียงหัวเราะ
คนบางคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ภูวิลล่าเปลี่ยนไปค่ะจองห้องไหนไว้ล่ะ
บางคนก็ถามย้ำบอกว่าฟังดีๆวิลล่าหรือวัดป่า
ภูวิลล่ารัตนารามนะคะอันนี้ก็ชาวเน็ตเข้ามาแซวนะ
ครับนี่คุณผู้ชมบอกว่าข่าวขำก็ดี
ดูแล้วก็ฮาไปที่นี่ข่าวครบรถสดทั้งวันครับ